แถวศรีนครินนะฮะคนงานก่อสร้างขึ้นไปติดตั้งโครงหลังคาของสถานีรถไฟฟ้า
แต่พลาดท่าตกลงมาร่างกระแทกพื้นเลือดกระจายเสียชีวิตเลย โอ้โห
คนในย่านนั้นตกอกตกใจไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ตำรวจสภสำรงเหนือเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์คนงานพลัดตกลงมาจากที่สูงครับ
แนวการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีศรีด่านบริเวณถนนศรีนครินทร์สมุทรปราการครับ
ก็ไปเจอร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ที่กลางถนนศรีนครินทร์ช่วงใต้สถานีพอดิบพอดี
มาทราบชื่อภายหลังคือนายบรรพฤษอาสาพนมอายุสามสิบสามปีนะเป็นชาวจังหวัดสกลนครสภาพนอนหงาย
แล้วยังใส่เขาเรียกว่าเสื้อเขาเรียกว่า safety ยังมีอุปกรณ์ safety เนี่ยสาย safety ติดอยู่กับตัวเขา
ใส่เกงขายาวแล้วก็เสื้อแขนยาวสภาพร่างกายคุณผู้ชมแหลกเหลวเลยอะคือมันตกมาสูงมากอะ
นะครับแล้วเลือดกระจายเต็มพื้นเลยอะนะครับเนี่ยโดยเฉพาะศีรษะนะฮะ
ทีนี้เพื่อนร่วมงานชื่อว่านายธนชิตบอกว่าตัวเขากับผู้ตายเนี่ยรวมแล้วเพื่อนสี่คนเนี่ย
ก็ได้รับมอบหมายจากบริษัทผู้รับเหมาให้ไปติดตั้งแล้วก็ทาสีโครงเหล็กกันศาสตร์บนสถานีสีด่าน
ก็แบ่งหน้าที่กันระหว่างที่ผู้ตายกำลังปีนปีนปีนขึ้นไปด้านบน
ก็มันเป็นกันศาสตร์เป็นโครงเหล็กนะฮะความสูงยี่สิบกว่าเมตร
จู่มีเพื่อนทีมงานตะโกนเฮ้ยมีคนตกลงมามีคนตกลงมาก็
รีบลงไปดูแล้วก็แจ้งให้กับทุกฝ่ายรับทราบ
ลงมาเห็นก็โอ้โหเพื่อนร่วมงานตกมาแบบเสียชีวิตแล้ว
ร่างกระแทกพื้นอย่างแรงครับนะฮะเดี๋ยวคือคำถามคือสาเหตุว่าเอ๊ะทำไมตัวเขาอย่างที่บอก
ในในร่างกายเขามีสายเซฟตี้

มันมีสายแต่เขาไม่ได้เอาสายที่ตัวเขาไปคล้องกับอุปกรณ์เซฟตี้ด้านบน

รากกระแทกพื้นก็เลยเสียชีวิตอาจจะเป็นสาเหตุนี้
ถ้าเกิดว่าเขาใส่ปุ๊บเนี่ยเขาเอาอุปกรณ์ไปล็อกกันกับโครงเหล็กเขาอาจจะไม่ตกลงมาก็ได้ อันนี้ก็ฝากไว้ใครทำงานที่มีความเสี่ยงแต่ว่าบนที่สูงแบบนี้ระวังเอาไว้ด้วยนะครับ ใช่
ต้องดูแลด้วยทั้งเรื่องของอุปกรณ์ safety ต่างๆคือมีแล้วแต่ก็ต้องล็อกไง ก็ต้องดูตรวจสอบว่า สามารถใช้งานได้ ถูกต้องนะครับ
หรือว่าเซฟความปลอดภัยทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่นไหม

เส้นสมุทรประการเยอะเที่ยวนะคะ